ท่านผู้ชมครับวันนี้มีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับ
เชื่อว่าท่านติดตามข่าวนี้กันมาพอสมควร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมา
น้องพิมนางสาวชัดสรรสุวรรณกิจนะฮะอายุยี่สิบห้าปี
ถูกทอยทอยนะฮะทอยทอยก็คือผู้ชายในภาพ
นายธนพัฒน์ ชนะกุลพิสารอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นดารานักแสดงหนุ่มกำลังมีผลงานนะครับ
เป็นซีรีส์ทางโทรทัศน์นะครับ Why Are You the Series เพราะรักใช่เปล่า
นี่นะฮะเมื่อคืนนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ อยู่ที่ ถนนเรียบคลองสองแขวงบางชัน
เขตคลองสามวากรุงเทพนี่คือห้องที่เกิดเหตุ ใช่ค่ะ
เป็นห้องนอนบนชั้นสองในบ้าน น้องพิมชัดสลันเนี่ย
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในห้องนะฮะคือสภาพบาดแผลเนี่ย
ก็คืออยู่ที่หน้าอก สวมใส่ชุดเดรสแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยโอ้โหบาดแผลต่างที่มันอยู่ที่หน้าอกเนี่ย
ยี่สิบกว่าแผลได้ คือตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาบอกว่า
เป็นการทะเลาะกันแล้วยื้อแย่งมีดกันครับแต่หลายคนก็บอกว่า
แย่งท่าไหนมันถึงปักเข้าไปได้ยี่สิบกว่าครั้งขนาดนั้น
ตอนนี้ทอยแฟนหนุ่มของเธอที่อยู่ด้วยกันในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เขาก็รับสารภาพแล้ว นะฮะสารภาพว่าอะไรยังไงเนี่ยใช่ค่ะ
ค่อยไล่ไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนได้รับแจ้งสอนอคณะยาวก็มาที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
คือนอกจาก ผู้ตายแล้วเนี่ยตัวของทอยทอยเอง ก็อยู่ที่บ้านนะฮะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่นี่ฮะเสื้อสีแดงนั่งอยู่ด้านในเนี่ยครับ
อันนี้ก็เป็นชุดเดียวกับวันที่ถูกจับกุมด้วยเลยค่ะวันก่อเหตุ
ครับ เมื่อคืนนี้นะฮะตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจก็คุมตัวมานะฮะคือที่แขนทั้งสองข้างที่มือทั้งสองข้างยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะครับ
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวห้านิ้วมีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่ด้วยเนี่ย
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนี่ฮะมีดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งตามคำรับสารภาพของทอยเนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่กันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยนักแสดงหนุ่ม ทอยทอยธนพัฒน์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ ตัวเขากับ พิมที่เป็นผู้ตายเนี่ย
ซึ่งเป็นแฟนสาวนั่งดื่มเบียร์กันอยู่ที่บ้านอยู่ที่ชั้นล่าง
จากนั้นประมาณสี่ทุ่มก็ขึ้นห้องไปนอนนะฮะ
แต่ตอนนั้นได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญาใหม่ของตัวทอยนะฮะ
ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาเข้าสังกัด โดยไม่ได้บอกแฟนสาว
คือแฟนสาวเนี่ยเหมือนกับว่าตามข้อมูลก็คือเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ทอยทอยเนี่ย
อยู่ในวงการมากนักหรือถ้าอยู่ในวงการก็ต้องเปิดตัวค่ะ
คบหากับเขาอะไรประมาณอย่างนี้ นะฮะ แล้วแฟนสาวเนี่ยอืม
ทอยบอกว่าก็จะมีภาวะซึมเศร้ามีความหึงหวงมีปากเสียงอะไรกันบ่อยอยู่แล้ว
ค่ะ พอมีปัญหากันทะเลาะกันเมื่อคืน พิมเนี่ยอันนี้ทอยทอยอ้างนะ
เพราะว่าอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณพิมเขาด้วย
จากเธอเสียชีวิตแล้วเธอไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แต่ทอยบอกว่า
หลังจากที่มีปากเสียงกันพิมก็พูดทำนองว่าให้เขาเนี่ยออกจากบ้านไป
ให้เก็บของออกจากบ้านไปอืมเพราะบ้านหลังนี้คือบ้านของพิมค่ะ
นะฮะทอยก็เก็บข้าวของนะครับแต่แฟนสาวไม่หยุดนะ
พยายามเดินตรงเดินตามแล้วก็ไปหยิบมีดที่ห้องครัว
แล้วก็เดินมาหาตอนที่เขาเก็บของอยู่ก็คือบนชั้นสองของบ้าน ค่ะ
ทอยทอยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีการยื้อแย่งมีดกันนะฮะ เขาบอกว่าพอเขาตั้งสติได้อีกทีนึง
ตัวอีกทีหนึ่งก็คือแฟนสาวเนี่ยถูกแทงเข้าไปที่หน้าอกหลายครั้งจนเสียชีวิตแล้ว
อืม แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การทั้งหมดนะครับ
อันนี้เบื้องต้นตอนที่เกิดเหตุตอนช่วงตีหนึ่งตีสองนะ ก็คือตอนที่ทอยทอยโทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจไปถึงแล้วสอบสวนเบื้องต้นตรงนั้นน่ะ
เขาบอกเขานี่แหละผมนี่แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
คือตำรวจบอกว่าถ้าแฟนสาวจะแทงทอยแล้วทอยไปแย่งมีด
แต่ทำไมการแย่งมีดมันถึงแทงกันไปได้ยี่สิบแผล หรือยี่สิบแผลทั้งหมดเนี่ย อืม
มันเกิดจากการถูกมีดเล่มนี้ที่ตกในที่เกิดเหตุ แทงอยู่เล่มเดียวหรือว่าใครแทงหรืออะไรยังไง
แผลลึกแผลตื้นมันต้องไปรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง ค่ะค่ะ
ส่วนเฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องพิมนะครับผู้ตาย เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
เคยโพสต์เอาไว้นี่ฮะ มีใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับแล้วก็เธอก็ระบายความรู้สึกด้วย
เธอบอกว่าเธอเนี่ยซึมเศร้าแล้วก็เป็นไบโพล่า พยายามรักษาอาการมาตั้งแต่ปีหกสองนะ
แต่เธอบอกว่ามันก็เหมือนกับนอกจากจะซึมเศร้าแล้วก็เป็นไบโพล่าแล้วมาถูกทำร้ายซ้ำอีก
เพราะเธอบอกว่าส่วนหนึ่งที่เธอซึมเศร้าเนี่ยเพราะถูกคนรักทั้งในอดีตและคนรักในปัจจุบัน
ซึ่งก็อาจจะหมายถึงทอย ในอดีตเธอเคยมีแฟนแล้วก็เลิกลากันไปหย่าร้างกันไปก่อนจะมาคบหาอยู่กับทอยทอย
เธอบอกว่าเธอถูกทำร้าย จากคนรักทั้งในอดีตและในปัจจุบัน ชีวิตรักเธอบอกเธอไม่รอดมาครั้งหนึ่งมาเจอทอย ค่ะ
อยแต่เธอกลับถูกทำร้ายอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะอันนี้ที่น้องเคยโพสต์ไว้ก่อนที่เมื่อคืนนี้
โอ้โหเหตุการณ์มันจะหนักหนาสาหัสเหลือเกินถึงขั้นเธอถูกแทงจนเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ ซึ่งพนักงานสอบสวนสนคันนายาวนะคะ ก็ควบคุมตัวถอยๆไปสอบปากคำที่โรงพัก
คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าทอยยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่ายังอยู่ในอาการช็อกแล้วก็ตกใจอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวาสุเทพคงกล่อมผู้กำกับการสอนอคณะยาวบอกว่า
เบื้องต้นถอยเนี่ยรับสารภาพไม่ได้ปฏิเสธเลยนะคะสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วก็เล่าเรื่องนี่แหละค่ะว่ากินเบียร์กันอยู่ประมาณสักสามขวดกับแฟนสาวกับพิมนี่แหละ
แล้วก็เล่าเรื่องเซ็นสัญญาเข้าสังกัดคุณเอมมี่แม็กซิม
หลังจากนั้นเนี่ย ทอยบอกว่าก็เมากันทั้งคู่แล้วก็เริ่มทะเลาะมีปากเสียงกัน
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าอะค่ะว่าพิมพอเริ่มทะเลาะกันปุ๊บพิมก็เลยไล่นายทอยบอกเอางั้นก็ออกจากบ้านไปเลย
ทอยก็ไปเก็บของแล้วพิมก็ถือมีดขึ้นไป
ทีนี้ถอยเล่าแบบนี้นะคะรายละเอียดตรงนี้เขาบอกว่า
เนี่ยถือมีดขึ้นมาเดินเข้ามาในห้องก็จริงแต่ไม่ได้มีท่าทีจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย
แต่ทอยเห็นว่าพิมถือมีดขึ้นมาก็เลยเอามือเนี่ยปัดมีดจนหล่นที่พื้นแล้วก็หยิบขึ้นมา
แล้วหลังจากนั้นก็ก่อเหตุอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเล่ามานะคะ
แต่ทอยเนี่ยยังไม่สามารถให้การได้ว่า ไอ้ช่วงจังหวะเวลาที่ปัดมีดตกที่พื้นแล้วหยิบขึ้นมา
ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำให้ถอยตัดสินใจก่อเหตุขึ้นแล้วก่อเหตุในลักษณะแบบไหนอย่างไร
อันนี้ตำรวจบอกว่าทอยยังตอบอะไรตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ายังคงอยู่ในอาการช็อกแล้วก็ตกใจอยู่
ที่จะเอามีดมาทำร้ายเขา แต่เขาก็กลัวเขาก็เหมือนปัดเอามีดตกกับพื้น นะครับแต่เหมือนกับ ผู้หญิงยังเข้ามา มาทำร้ายแบบผู้หญิงทำร้ายนะฮะอาจจะหยิบขวดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยหยิบมีดขึ้นมา อืมแล้วก็แทงเลย เป็น

เป็นการกระทำโดยที่ อาจจะ
ตัวเองก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกัน เขาเขาได้บอกไหมคะว่าผู้หญิงแทงตัวเองด้วยหรือเปล่า

มันเป็นแผลเล็กเป็นส่วนใหญ่นะครับ
มันไม่ได้แผลใหญ่ทั้งยี่สิบแผล
แผลเล็กๆที่เกิดจากมีดใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ตื้นๆนะครับ ซึ่ง สิบเก้า นี่เป็นช่วงแรกที่ไปคุมตัวได้นะ

ไปติดตามล่าสุดว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
ค่ะคุณผู้ชมค่ะความคืบหน้ากรณีของทอยทอยนักแสดงหนุ่มนะคะ
ที่เกาะเหตุแทงแฟนสาวจนเสียชีวิตคาบ้านพัก
ภายหลังจากที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปตรวจร่างกาย
ตอนนี้กลับมาที่สอนอคันนายาวเรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางสื่อมวลชนที่ติดต่อตามรอทำข่าวตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ได้ควบคุมตัวถอยนักแสดงหนุ่มกลับมาที่สนคันนายาว
ภายหลังจากที่ควบคุมตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจากการสังเกตนะคะ
พบว่าสีหน้าคลาตาไม่เคร่งเครียดมากนักค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะสอบถามถอยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และการตายของแฟนสาวที่ถูกแทงจนพลุนคาบ้านนะคะ
ถอยก็บอกเพียงว่าขอตอบคำถามสื่อมวลชนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
คดีที่เกิดขึ้นนะครับนี่ฮะ
น้องพิมนะครับนางสาวชัดสลันสุวรรณกิจ
วัยยี่สิบห้าปีถูกแฟนนุ่มก็คือผู้ชายในภาพ
ทอยทอยธนพัฒน์ชนะกุลพิสารวัยยี่สิบเอ็ดปี
เมื่อคืนนี้เธอถูกแทงจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะครับ
คือสภาพบาดแผลเนี่ยที่หน้าอกมีบาดแผลถูกแทงถึงยี่สิบแผลนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมา
ในท้องที่ของสอนอคันนายาวนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุ
อยู่ที่ถนนเรียบคลองสองแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพ
ซ้ายมือนี่คือบ้านหลังเกิดเหตุนะครับลักษณะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือพิมพ์ชัดสรรเนี่ยสภาพศพเนี่ยนะครับ
นอนเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้านเป็นห้องนอน
เสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างเตียงนอน นี่ฮะใส่ชุดเดรสสีดำลายดอกไม้นะครับ
แต่ว่าสภาพบาดแผลเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอก
กว่าแผลด้วยกัน คนที่ก่อเหตุคือแฟนนุ่มที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันนะครับ
คือนายธนพัฒนะกุลพิสารชื่อเล่นชื่อทอยทอย อายุยี่สิบเอ็ดปีนี่ฮะ ค่ะ
เสื้อสีแดงใส่แมสนั่งอยู่ตรงนี้ครับเขาอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองนะฮะแล้วก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตอนที่ตำรวจมาเนี่ยเขายืนรอมอบตัวอยู่สีหน้าตื่นตนก มือทั้งสองข้างยังเปื้อนเลือดอยู่เลย
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวห้านิ้วมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยเนี่ยตกอยู่แถวนั้น
นี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุ ทอยทอยนี่เป็นนักแสดงเป็นดารานุ่มนะครับ
กำลังมีซีรีส์ทางโทรทัศน์นะฮะที่สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
นี่ฮะนักแสดงหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีนี่คือทอยทอย ถือว่าหน้าตาดีเลยล่ะนะฮะ ค่ะ
นี่ครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เขาถึงไปแทงแฟนสาวที่อาศัยอยู่ด้วยกันจนเสียชีวิต
ตอนที่ตำรวจมาถึงตรงนี้แล้วก็สอบปากคำเบื้องต้น
เจ้าของพื้นที่เนี่ย เบื้องต้นนะฮะนี่ฮะตอนถูกคุมตัวออกไปนะครับ
ทอยเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับผู้ตายก็คือพิมที่เป็นแฟนสาว
นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน
พอสี่ทุ่มเขาก็ขึ้นไปนอนนะฮะแต่ทีนี้ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการ
เซ็นสัญญาใหม่ของเขานะฮะเขาจะไปอยู่ในสังกัดของดารานักแสดงชื่อดังคนหนึ่ง
นางแบบชื่อดังก็คือคุณเอมมี่แม็กซิม แต่ทีเนี้ยไม่ได้บอกแฟนสาวเอาไว้ก่อนนะ ใช่ค่ะ
ทอยทอยบอกว่าอย่างนี้อันนี้คำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ
มุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณพิมที่เสียชีวิตด้วย พอเถียงกันทะเลาะกัน
แฟนสาวเหมือนกับหึงหวงมีปากเสียงกันเรื่องที่เขาเซ็นสัญญงเซ็นสัญญาอะไรก็ตาม
ไล่ให้เขาเก็บข้าวของออกจากบ้านเพราะนี่คือบ้านของฝั่งฝ่ายหญิงเขา ค่ะ
เขาก็เก็บข้าวของแต่แฟนสาวกลับเดินลงไปหยิบมีดที่ห้องครัวแล้วเดินขึ้นมาบนห้อง
จึงมีการแย่งมีดกันเกิดขึ้น ค่ะ
เขาบอกว่าเขารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ย ก็คือแฟนสาวของเขาถูกแทงจนเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การทั้งหมดนะครับ ว่าเออถ้าเกิดเป็นการแย่งมีดแล้วเนี่ย
ทำไมผู้ตายถึงมีบาดแผลสภาพถูกแทงถึงยี่สิบแผล ก็เลยคุมตัวจากบ้านพักหลังนี้
ไปที่โรงพักที่สอนอคันนายาว แล้วก็สอบปากคำเครียดตลอดทั้งวันวันนี้เลยนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพักนะฮะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีความคืบหน้าจากสอนอคันนายาวมา แต่ถ้าไปดู เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของน้องพิมที่เสียชีวิต
เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมเคยโพสต์ ภาพมีลักษณะร่องรอยบาดเจ็บ
ถูกทำร้ายที่ใบหน้าแล้วก็มีใบรับรองแพทย์
พร้อมกับระบายความรู้สึกต่างเอาไว้เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นทั้งซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่า
ค่ะ พยายามรักษาอาการอยู่เป็นมาตั้งแต่ปีหกสองนะฮะ
เธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยส่วนหนึ่งที่ต้องเป็นซึมเศร้านะก็เพราะว่าถูกคนรักทั้งในอดีตและคนปัจจุบันทำร้าย
คือเธอเคยแต่งงานนะฮะแล้วก็หย่าร้างเลิกรากันไปก่อนจะมาคบหาอยู่กับทอยทอยที่บ้านหลังนี้
แต่เธอก็โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการถูกทำร้ายหรือว่ามีเรื่องของอากงอาการต่างๆที่ต้องรักษาตัวอยู่เป็นระยะ
ตามรายงานตามข้อมูลบอกว่า อันนี้ที่ทอยเขาเคยให้ข้อมูลนะ
ค่ะ เป็นคำกล่าวอ้างทางฝั่งของทอยทอยบอกว่าตัวเธอก็ไม่ค่อยอยากให้ทอยทอยเนี่ยทำงานในวงการมากนัก
หรือจะต้องเปิดตรงเปิดตัวแต่ว่าทอยเขาก็ยังไม่พร้อมจะเปิดตัว
สุดท้ายเมื่อคืนพอทราบว่าเอ้าไปเซ็นสัญญาเข้าสังกัดอะไรยังไง
ก็เลยมีการทะเลาะกันแล้วก็เป็นไปตามเบื้องต้นที่ทอยเขาบอกเอาไว้
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าตำรวจคุมตัวถอยกลับไปสอบปากคำ
อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเราได้ข้อมูลจากผู้กำกับการสนคณะยาวบอกว่า ครับ
ทอยก็รับสารภาพกับตำรวจเหมือนกันแหละว่าเป็นคนก่อเหตุเอง
ก็เล่าเหมือนที่ให้การไปช่วงต้นนั่นแหละค่ะว่าก็นั่งดื่มเบียร์อยู่กับพิมข้างล่าง
แล้วก็เล่าเรื่องสัญญาที่ไปเซ็นมาแล้วก็เกิดทะเลาะกัน
พิมไล่ให้ถอยออกจากบ้านถอยก็ขึ้นชั้นสองจะไปเก็บกระเป๋า
ทีนี้มันมีข้อมูลเพิ่มเติมมานิดนึงค่ะ ตำรวจบอกว่าทอยทอยเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยพิมเดินถือมีดเข้ามาในห้อง
แต่ไม่ได้มีท่าทีจะเข้ามาทำร้ายร่างกายแต่พอทอยเห็นว่าพิมถือมีดเข้ามา
ทอยก็เลยเอามือเนี่ยไปปัดมีดให้มันตกลงไปที่พื้นครับพอ
ตกลงไปแล้วเนี่ยทอยก็หยิบมีดขึ้นมา
แต่หลังจากนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่ารู้สึกตัวอีกทีนึงคือเขาก่อเหตุไปแล้ว
ตำรวจบอกว่าถอยยังไม่สามารถให้การช่วงที่มันหายไปตรงนี้ได้อย่างละเอียด
เพราะว่าเขายังอยู่ในอาการช็อกแล้วก็ตกใจค่ะ
เขาก็เหมือนปัดมีดตกกับพื้น
แต่เหมือนกับผู้หญิงยังเข้ามา มาทำร้ายแบบ
ผู้หญิงทำร้ายนะฮะอาจจะหยิกกวนอะไรอย่างเงี้ย อ่า

อืมแล้วก็แทง

ไม่ตัวเองก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกัน เขาเขาได้บอกไหมคะว่าผู้หญิง

ซึ่งดูจากสภาพที่เราประสบในเบื้องต้นนะฮะ
มันเป็นแผลเล็กเป็นส่วนใหญ่นะครับ

ยี่สิบแผล ใช่ครับ แผลเล็กๆที่เกิดจากมีดใช่ไหมคะ
แต่มันตื้นนะครับ
ซึ่งสิบเก้าแผลอาจจะไม่ทำให้ตายได้อาจจะตายด้วยแผลเดียวก็ได้
คือคำให้การอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
พังพังเนี่ยคือสมมติว่ามันแผลเดียวมันพังได้นะฮะ
ถ้ามันหลายแผลมันจะพังยังไง
มันต้องมีคำอธิบาย
นี่ค่ะตำรวจก็บอกว่าคือยี่สิบแผลเนี่ย
มันก็เป็นแผลแบบเล็กตื้นไม่ได้เป็นแผลที่มันใหญ่หรือว่าสาหัสมาก

มันไปแทงเข้าตรงไหนอย่างไรแบบไหนนะคะ ครับ

เราได้คุยกับ อาสาของป่อเต็กตึงเขตคันนายาว
ที่เข้าไปในที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นี่นะฮะคุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะครับ
นี่คือนายปฏิพาณยอดบำเพ็งอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาได้รับการประสานจากทางหนึ่งเก้าหนึ่งของสนคณะยาว
บอกว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นนะให้เดินทางไปดูหน่อยเขาก็เดินทางมาดู
หลังจากนั้นก็โทรศัพท์ไปหาเบอร์โทรของผู้ที่โทรไปแจ้งเหตุ
เพื่อจะสอบถามรายละเอียดว่าเอออยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง
ปลายสายเนี่ยเป็นผู้ชายรับสาย
ก็เหมือนกับที่ทอยบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง
ปรากฏว่า สายที่รับสายเป็นเสียงผู้ชายเนี่ย
น้องปฏิพาณบอกกับเรานะครับบอกว่าโอ้โหน้ำเสียงเขาตกใจแล้วก็ร้องไห้
พูดบอกว่าพี่มาช่วยผมหน่อยพี่มาช่วยผมหน่อย
ผมทะเลาะกันผมแทงกันผมทะเลาะกัน

ทางป่อเต็กตึงเขาก็รีบเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ไปพร้อมกับสอนอคันนายาว ค่ะ
ไปถึงที่บ้านหลังนี้นะครับ
ทอยก็คือคนก่อเหตุเนี่ยเดินลงมาจากบ้านชั้นสองแล้วก็ร้องไห้
แล้วบอกว่าผมคือคนโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุเอง
ทำให้ทราบว่าหลังจากทอยก่อเหตุแทงแฟนสาวแล้ว

ซึ่งทอยตอนนั้นยังตกใจร้องไห้ตลอดเวลา
อาสากู้ภัยบอกว่า ก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่า
คนแทงเนี่ยเอ้าสุดท้ายแล้วนี่คือดารานักแสดงหนุ่ม
ที่กำลังมีผลงานนะครับ
พอตำรวจคุมตัวไปฝั่งของป่อเต็กตึง

เก็บกู้ร่างผู้ตาย นำขึ้นรถกู้ภัย
เพื่อไปส่งชนะสูตรตามขั้นตอน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าจะสังเกตเห็นอะไรบ้างในบ้านเนี่ย
เห็นว่าที่โซฟาที่ห้องรับแขกชั้นหนึ่งเนี่ยมีขวดเบียร์อยู่
ลักษณะถูกเปิดดื่มไปแล้วสองขวดด้วยกัน
ทีนี้เรายังได้คุยกับนายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์นะคะ
เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบริษัทที่ทอยเพิ่งจะเซ็นเข้าสังกัด

ก็เดินทางมาร่วมรับฟังการพูดคุยสอบปากคำของตำรวจด้วย
แต่จำรายละเอียดเหตุการณ์ไม่ได้ว่าแทงไปกี่ครั้ง
เขามารู้จากข่าวที่บอกว่าพิมถูกแทงถึงยี่สิบกว่าแผล
เขาบอกว่าเขาแทงไปยี่สิบแผลเลยเหรอ
เขาถึงกับช็อกมากจริงแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
ซึ่งถ้าฟังอ้างอิงจากทนายเจมส์เขาบอกว่า
ทอยบอกว่าเพิ่งจะตัดสินใจคบกับพิมเนี่ย
เมื่อ ยี่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่คราวนี้ดูเหมือนน้องก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อเท็จจริงทั้งหมด เพราะอยู่ แกร้องไห้ตลอดเลย นะครับแล้วก็ดูอาการยังไม่พร้อมเพราะว่าตัว
ก็เลยยังไม่ให้ข้อเท็จจริงที่ที่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวขอประกันตัวออกมาก่อนนะครับ น้องก็พูดว่าน้องเสียใจที่ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ผมก็เลย ดูแลอาการน้องยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อเท็จจริงทั้งหมด
ก็เลย ขอสอบถามเรื่องเกี่ยวกับพร้อมไหมหลักประกันประกันตัวอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยจะหาวิธีที่จะประกันตัวก่อน
อันนี้จากผมถามเนี่ยผม ไม่แน่ใจว่ามันเกิดยื้อแย่งหรือเปล่า
แต่ตามตัวน้องก็มีบาดแผลเหมือนกัน

ต้องก็ต้องให้ทางตำรวจส่งไปตรวจร่างกายเหมือนกันครับ
น้องบอกไหมคะว่าทะเลาะกันหรือว่าอะไรยังไงก่อนที่มันจะเกิดเหตุอะค่ะ
คือทะเลาะกันมันมีทะเลาะกันอยู่แล้วล่ะที่ที่น้องบอกอะนะ
แต่ว่าด้วยสาเหตุผลกลใดที่แท้จริงเนี่ยผมผมต้องขอไปถามดูอีกทีนึงโดยรายละเอียด
เบื้องต้นในเรื่องของการประกันตัวเนี่ยนะคะทนายเจมส์บอกว่าก็เตรียมหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวประมาณ ห้าแสน บาท
แต่ว่าญาติของถอยบอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อมสำหรับเงินจำนวนนี้นะคะ
นายเจมส์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ให้คำแนะนำเรื่องของทนายอาสา
เรื่องการประกันตัวในชั้นศาลแล้วก็อาจจะต้องมีการใช้วิธีการซื้อกรมธรรม์ประกันอิสรภาพ
แล้วก็ยื่นข้อเสนอในการติดกำไร อี เอ็ม ควบคุมตัว
ลดขั้นตอนในการจัดหาคนค้ำประกันแล้วก็การจัดเตรียมเอกสารนะคะ ครับ
ทีนี้วันวันเอ่อวันนี้เนี่ยนะคะคุณพลอยค่ะ พี่สาวของน้องพิมผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็มาที่สนคันนายาวด้วยมาดำเนินการเรื่องรับศพน้องสาวเอกสารต่างนะคะ
เราก็พยายามจะเข้าไปพูดคุยแต่ว่าเธอบอกว่าปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
เพราะว่าอยากจะดำเนินการเรื่องขอรับศพน้องให้เสร็จก่อนนะคะยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ค่ะ
เดี๋ยวขอรีบไปจัดการ วันนี้เอาออกจากเอ่อนิติเวชเลยหรือเปล่า ค่ะวันนี้ค่ะกำลังจะไปจัดการค่ะ แล้วนำ
กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดต่อค่ะ
ไม่ได้คุยค่ะ ค่ะ ทางผู้ก่อเหตุได้ขอโทษหรือว่าได้พูดอะไรกับทางครอบครัวเราด้วยไหม ไม่ได้คุยค่ะขอบคุณนะคะขอโทษนะคะ
เอาเป็นว่านะตอนนี้เบื้องต้นค่ะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาทอยๆนะคะ
ครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหานักนะคะอืม
แล้วก็จะดำเนินการฝากขังต่อสารอาญามีนบุรีภายในวันพรุ่งนี้
ส่วนเรื่องมูลเหตุต่างลักษณะพฤติกรรมการก่อเหตุเนี่ย
เห็นบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะออกมาพูดใช่ไหมคะ ใช่ฮะคือวันนี้สอบทั้งวันนะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับที่สอนอคันนายาวทอยทอยก็ยังคงอยู่ที่นี่นะ
ยังถูกคุมตัวแล้วก็สอบปากคำอยู่
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่สนคณะยาว

ค่ะคุณผู้ชมค่ะความคืบหน้าของคดีนายทอยทอยธนพัฒน์นะคะ
หรือว่านักแสดงหนุ่มที่ลงมือก่อเหตุแทงแฟนสาวเสียชีวิตค่ะ
บ้านพักภายหลังจากที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ควบคุมตัวไปตรวจร่างกาย
ตอนนี้กลับมาที่สอนอคันนายาวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่ามกลางการติดตามรอทำข่าวของสื่อมวลชนค่ะ

เจ้าที่ตำรวจควบคุมตัวถอยนักแสดงหนุ่ม

ภายหลังจากที่ควบคุมตัวไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
จากการสังเกตสีหน้าค่าตาของถอยวันนี้

และทีมข่าวพยายามที่จะสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และการตายของแฟนสาวที่ถูกแทงพลุนเสียชีวิตคาบ้าน

จะขอตอบคำถามสื่อมวลชนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบร่างกายนะคะไม่พบสารเสพติด
มีเพียงการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือขวา
เนื่องจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอักเสบนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะบรรยากาศของการจัดงานศพนะคะวันนี้ค่ะ

นางสาวชัดสรรสุวรรณกิจหรือว่าพิมพ์ผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่บริเวณสาราสิบสี่วัดบึงทองหลาง
ย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะคะ
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
มีพระสงฆ์สี่รูปได้เริ่มต้นการสวดพระอภิษฐรรม
ซึ่งถือว่าเป็นกำหนดการที่เริ่มขึ้นเร็วกว่าปกติ
เนื่องจากมีคำสั่งพรกรฉุกเฉินนะคะ
โดยบรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมในวันนี้นะคะ

เพื่อนสนิทครอบครัวพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ท่ามกลางการสวดพิธรรมมีบรรยากาศที่ร้องไห้ตลอด
การประกอบพิธีนะคะและในขณะเดียวกันค่ะ
จากการสอบถามครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ทราบว่าจะมีการสวดบำเพ็ญกุศลของผู้เสียชีวิตเป็นเวลาสองคืนด้วยกัน
โดยมีกำหนดชาพนกิจในวันที่ แปด สิงหาคม เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตนะคะได้เผยความรู้สึกสั้น
พูดกับทีมข่าวเพียงว่ารู้สึกเสียใจและทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าพี่สาวหรือว่าลูกสาวนะคะจะเสียชีวิตอย่างสลดเช่นนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศความเสียใจแล้วก็บรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะในเวลานี้นะคะที่ด้านในของสนคันนายาวนะคะ
ราว สี่ถึงห้า คนค่ะเดินทางเข้ามาเยี่ยมเข้ามาพูดคุย
ไว้ที่บริเวณห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาชั้นสองของสนคันนายาวนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการควบคุมตัวเพื่อที่จะดำเนินการ สอบสวนเพิ่มเติม
ก่อนที่จะมีกำหนดในการควบคุมตัวไปฝากขังที่สารอาญามีนบุรี
นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดในขณะนี้ที่สน.คันนายาวสรันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ขอบคุณนะครับคุณชมพู่สรันพัฒน์นะครับนี่จากสน.คันนายาวผู้ต้องหา
คุมตัวอยู่ที่นี่นะฮะคงต้องสอบปากคำกันต่อทั้งคืนนั่นแหละ
ใช่ค่ะทีนี้วันนี้ช่วงประมาณสักบ่ายนะคะ
นางสาวอมลวันสิริกิติรัฐหรือว่าเอมมี่แม็กซิมค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวแบบสดร้อนของถอยเลย

เดินทางมาที่สอนอคันนายาวด้วยนะคะก็ตั้งใจว่าจะมาพูดคุย
แล้วก็มาเยี่ยมถอยด้วยล่ะค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเอมมี่บอกว่าช็อกเหมือนกัน
เพราะว่าปกติที่เจอถอยก็ดูเป็นเด็กน่ารักอารมณ์ดี
ก็ตกใจมากที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ
ทีนี้เธอบอกว่าเธอไม่รู้เลยว่าถอยเนี่ยมีแฟนมาก่อน
เพราะว่าตอนที่คุยเรื่องเจรจาสัญญาอะไรเนี่ย

ก็เห็นว่าน้องมีความสามารถหลายด้าน
เป็นคนน่ารักเฟรนลี่ตรงต่อเวลา
ก็เลยชักชวนให้เข้ามาอยู่ในสังกัด
แต่เธอก็บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้จักแฟนสาวของถอย

แล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องความสัมพันธ์ทั้งคู่มาก่อนด้วย
เมื่อวานเนี่ยเซ็นสัญญากันไป
ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องการเซ็นสัญญานี้
จะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ถอยกับแฟนทะเลาะกันหรือเปล่า
เพราะว่าที่ถอยเล่าก็คือว่ากินเบียร์ด้วยกัน
แล้วก็คุยเรื่องว่าเซ็นสัญญาเข้าสังกัดใหม่แล้วทะเลาะกัน
ตอนนี้เอมมี่บอกว่าเห็นใจถอยนะคะ
เพราะตอนที่ไปเยี่ยมเนี่ยน้องร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง ได้พูดคุยกับน้องทอยทอยหรือยังฮะ นิดเดียวค่ะคุยกับน้องแค่นิดเดียวจริงๆอ่า
น้องแล้วนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดทุกอย่างนะคะเอมมี่อยากให้พี่ๆคุยกับพี่ทนายเจมส์ดีกว่านะคะ รบกวนถามนิดนึงค่ะเบื้องต้นเนี่ยน้องน้องพูดอะไรกับเอมี่บ้างอะคะ น้องร้องไห้มากกว่า ร้องไห้มากกว่ามันคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้
เห็นบอกว่าคุณคุณทอยทอยเนี่ยเพิ่งจะเซ็นสัญญาเข้าสังกัดของคุณเอมมี่
ใช่ค่ะจริงเอมมี่มาในวันนี้ก็คือเอมมี่มาใน
อย่าเรียกว่าเป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรเนาะเป็นพี่สาวดีกว่า
มาในฐานะพี่สาวมาก็เป็นห่วงเนาะ
เราก็อยากรู้ว่ามันความจริงมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ ตัวเอมมี่เองก็คือถ้าน้องผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ
แต่ตอนนี้มันเรื่องทุกอย่างเอมมี่อยากให้อยากให้อยากให้รอทางทนายก่อน
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไปสู่การทะเลาะกันของทั้งสองฝ่าย

คือน้องเซ็นสัญญากับเอมมี่แล้วแล้วทำให้เกิดทะเลาะกันเหรอคะ

อันนี้เอมมี่ไม่ทราบไม่ทราบจริงค่ะ
จริงมันมีปัญหาก่อนหน้านี้ไหมครับกับการเซ็นสัญญาเขา
แล้วเขามีแฟนอยู่แล้วอะครับ อืม
จริงก่อนหน้านี้เอาตรงน้องไม่ได้มีแฟนนะคะ
น้องไม่ได้มีแฟนจริงน้องเขาเพิ่งคบกันเองค่ะ
แล้วเขาไม่มีการมาปรึกษาไหมครับกับเรื่องการเซ็นสัญญา
เพราะว่าในข่าวบอกว่าผู้หญิงไม่อยากให้เซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้
อืมอันนี้เอมมี่ไม่ทราบไม่ทราบจริงจริงค่ะ
คือคือที่คุยกับน้องน้องมาก็คือ
เมื่อเมื่อวานมันมันมันเป็นวันที่ที่เราประชุมอะนะคะแล้วก็น้องก็โอเคคุณแม่ลูกจะไปเซ็น
บอกอ๋อมาเลยลูก เอมมี่ก็บอกน้องแบบนี้ เห็นเหมือนมีรายงานมาว่าพอเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บเขาก็เก็บข้าวเก็บของจะออกจากบ้านฝ่ายหญิงอะไรเงี้ย อันนี้เอมมี่เอมมี่ไม่ทราบรายละเอียดจริงๆเนาะ
มี่ไม่ทราบจริงคือเอมมี่รู้รู้ต้องรู้อะ
รู้อะไรมี่ก็ตกใจแล้ว
พยายามรวบรวมสติสมาธิเพื่อที่จะมาที่นี่ให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณเอมมี่นะคะ
แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าคนเยอะ
สวมหน้ากากอนามัยสองชั้นอากาศร้อนหรืออะไรหรือเปล่า

ให้สัมภาษณ์เสร็จอยู่เป็นลมล้มหน้ามืดลงไปเลย

วูบเลย ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ทีมข่าวก็เลยต้องช่วยกัน

โอ้ยพี่พี่ ช่วยช่วยพี่นี่ก่อนค่ะ พี่พี่

ดมหน่อยค่ะ ขอโทษนะคะ

นี่ค่ะก็คนที่มาด้วยกันก็เอายาดมไปให้นะคะ
แล้วก็สุดท้ายก็นำตัวส่งโรงพยาบาลที่สินแพทย์ค่ะ
เมื่อสักครู่ก็ต้องพาเข้าไปด้านในใช่ไหมฮะ นี่ฮะใช่ค่ะ
ไปนอนปฐมพยาบาลอยู่ด้านในตรงนี้ครับ
แล้วก็ต้องพาส่งโรงพยาบาลอีกทีนึง

ก็สงสารแล้วก็เห็นใจทอย

หรือว่าเป็นดาราที่เพิ่งเซ็นเข้าสังกัดเธออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้ก็เป็นในมุมของคนที่เขารู้จักถอย

ทางฝั่งครอบครัว ญาติพี่น้องของน้องพิมเนี่ย
ฝั่งนั้นคนที่เขารู้จัก

แฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันเยอะเพื่อน

ทำนองว่าสู้หรือเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างนี้คือ

เขาฆ่าคนตายเขาต้องสู้กับอะไร
แล้วทำไมถึงไม่ไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตบ้าง

ถ้าเกิดถอยไปขับรถชนเสาไฟฟ้า
อันนี้คือฆ่าคนตายค่ะนะฮะคือในมุมหนึ่งมันก็มันก็สะท้อนชีวิตของเราเนี่ยแหละใช่ไหม
เราอาจจะเห็นบุคคลคนหนึ่งในภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพจำของเรา
แต่อีกด้านนึงเนี่ยเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
เอาเป็นว่าในส่วนของทอยทอยเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยเกิดเหตุในการยื้อแย่งมีดกับแฟนสาว
เขารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยอืมแฟนเขาถูกแทงตายไปแล้วอ่า
มีบาดแผลยี่สิบแผลจะแผลลึกแผลตื้นอะไรก็ต้องรอชนะสูตรอย่างละเอียดเนี่ยนะฮะ
แต่เอาเป็นว่าเขา เขาแทงคนตาย เขาฆ่าคน ตาย นะฮะยอมรับ เขาสารภาพว่าเขาทำ อืม
ท่านผู้ชมครับ ที่สอนอคันนายาวนี่คือภาพเดี๋ยวดูภาพช่วงกลางวัน
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องพาทอยไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวขอภาพตอนออกไปนี่นะฮะ นี่คือช่วงกลางวันนะฮะ
ต้องพาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะ
ตามขั้นตอนตอนนี้ก็ตรวจร่างกายดูหลักฐานแวดล้อมต่าง
เกิดขึ้นในร่างกายหรือว่าตรวจโควิดอะไรด้วยนะครับ
ระหว่างนี้ผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงมูลเหตุต่าง
ที่ทำให้เกิดการแทงแฟนสาวจนเสียชีวิต

เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังนะฮะแล้วช่วยกันตีความหน่อย
ว่าสิ่งที่ทอยทอยพูดออกมาเนี่ยก่อนที่เขาบอกว่า

บอกพรุ่งนี้ทอยบอกจะพูดกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง

แต่ช่วงตรงนี้เขาพูดอยู่ประโยคนึง

นี่ฮะเขาบอกไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ได้
เพราะคำพูดบางคนก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
คำพูดของทอยนะฮะ
เผื่อบางคนฟังไม่ทันเราถอดมาให้เลยค่ะ

บางช่วงบางตอนการเว้นวักมันเลยไม่เป็นประโยค

นักข่าวถามว่าถอยอยากพูดอะไรไหม

ทอยบอกว่าไม่ต้องพูดก็ได้ครับ

คงไม่ต้องพูดอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่า

เพราะว่าคำพูดบางคนมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
ตรงนี้ถอยจะสื่อถึงอะไร

จะตีความกันเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วบานปลาย

นี่ฮะอันนี้คือช่วงที่ เจ้าหน้าที่พาไปโรงพยาบาลไปตรวจร่างกาย

ปัสสาวะเรื่องของสารเสพติด
หรือว่าร่องรอยอื่นที่อยู่ในร่างกายของทอย
เพื่อไปประกอบกับร่องรอยที่เจอจากสภาพศพของน้องพิม

หรือว่าเรื่องของโควิดอะไรก็ว่ากันไป

จะพากลับมาที่สอนอคณะยาว
แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สอนอคณะยาว
เพื่อสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่างต่อ
ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ที่อยู่ตรงเอ่อคลองสามวาครับ
ลักษณะก็อย่างที่บอกว่าเป็นทาวน์โฮมสองชั้น

หลังนี้ ประตูรั้วบ้านเนี่ยค่ะหลังนี้แหละ
เกิดเหตุที่ถอยก็เดินถูกใส่กุญแจมือออกมานะคะ
ประตูรั้วบ้านถูกปิดล็อกหมดนะคะในรั้วบ้านเนี่ยมีสุนัขอยู่
เป็นหมาของน้องพิมค่ะน้องพิมเลี้ยงไว้สี่ตัว
หมาก็เห่าเสียงดังเลยนะคะ
แล้วก็ที่กันชนด้านหน้ามุมขวาของรถนี้เนี่ย
มีรอยแตกแล้วก็รอยสีรถถลอกเป็นแนวยาวด้วย
และท้ายรถมุมขวาก็มีรอยแตกแล้วก็สีรถถลอกเป็นแนวยาวเหมือนกันนะคะ เป็นคนเจ้าชู้
ก็อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุชนอะไรมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า

บ้านหลังนี้คือบ้านของน้องพิมนะฮะบ้านของผู้ตาย

ใช่ค่ะนี่ก็เป็นรถของพิมหมาในบ้านก็เป็นของพิมหมดนะคะ
ทีนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีนะคะ แม่ของน้องพิมรุ่นน้องคนสนิท
แล้วก็แฟนของรุ่นน้องเนี่ยมาที่บ้านหลังนี้
ทุกคนยังอยู่ในอาการช็อกกันทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าข้อมูลตรงกันนะคะคือทอยและพิมเพิ่งคบกันได้ไม่นานจริง
แม่เนี่ยช็อกหนักมากเพราะว่าเพิ่งคบกัน
ทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้ขึ้น
แล้วก่อนเกิดเหตุพิมก็ไม่ได้โทรมาหาแม่ไม่ได้โทรหาที่บ้าน
ขอความช่วยเหลือหรืออะไรไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟังด้วย
และไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันแบบลงไม้ลงมือ
หรือมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้
รุ่นน้องคนสนิททั้งแม่เองบอกไม่เคยเห็นเลย
ตอนเช้าเนี่ยครอบครัวเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สอนอคันนายาว

ก็เลยไม่ได้คุยแล้วก็สอบถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ก็เลยหลังจากที่ไปสอนอนแล้วก็กลับมาที่บ้านของพิม
เพื่อมาเก็บข้าวของแล้วก็บันทึกภาพในที่เกิดเหตุนะคะ
รุ่นน้องคนสนิทของพิมก็บอกว่า
ค่อนข้างสนิทกับทีมเลยเพราะว่าต้องคุยงานแล้วก็ติดต่อกันเสมอ
เมื่อคืนก่อนที่จะเกิดเหตุก็เพิ่งคุยกับพิมนะ

โทรคุยกันเรื่องงานกับพิมตามปกติ
แต่ว่าไม่รู้สึกหรือจับสังเกตอะไรไม่ได้เลยว่าพิมทะเลาะกับแฟนหรืออะไรยังไง
ที่ผ่านมาพิมก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง
ไม่เคยรู้เลยว่าทั้งคู่ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันมาก่อนไหม
เวลาถามสารทุกข์สุขดิบอ้าวแบบพิมเป็นยังไงพี่พิมแบบโอเคไหมแฮปปี้ดีไหมช่วงนี้
ก็ได้รับคำตอบว่าเออก็อยู่ด้วยกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
เพราะเพิ่งคบกันมาได้สัปดาห์เดียวอะค่ะ
พอเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยสิ่งที่รุ่นน้องคนนี้บอกว่าอยากจะถามทอยทอยมากที่สุดก็คือ
โกรธอะไรทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ทั้งที่พิมไม่เคยทำอะไรให้เลย
เธอบอกด้วยว่าเธอไม่เชื่อคำกล่าวอ้างทุกอย่างที่ถอยสารภาพออกมา
เชื่อว่าอาจจะทะเลาะกันจริงแล้วก็ทะเลาะรุนแรงจริง
เพราะว่าพิมป่วยซึมเศร้ารุนแรงมานานกว่าสองปีแล้ว
แล้วก็ยังไม่หายดีต้องกินยาหาหมอตลอดเวลา
เวลามีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจอะไรเนี่ยพิมก็จะเครียดแล้วก็จะมีอารมณ์โกรธฉุนเฉียว
ซึ่งเรื่องนี้ทอยก็รับรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะคบกันอยู่แล้ว
บอกว่าพิมเนี่ยปกติเป็นคนนิสัยดีจิตใจดี
ไม่ได้ขัดขวางหรือห้ามเรื่องงานวงการบันเทิงอะไร
แล้วก็ไม่เคยกีดกันถอยที่จะออกไปหาเพื่อนไปแฮงเอาท์กับเพื่อน
ไม่เคยมีพฤติกรรมท้าทายให้ทำร้ายร่างกายตัวเองมาก่อนด้วย
เท่าที่เห็นเธอบอกว่าเท่าที่เห็นนะ

การอยู่การกินการเงินทุกอย่างสนับสนุนทุกทางค่ะ
คืออยากจะบอกทอยว่า ทำไมทอยต้องทำพิมพ์แบบนี้อะ
คือเจ๊ไม่รู้ว่าทอยเป็นอะไรถึงกล้าแทงน้องถึงขนาดยี่สิบกว่าแผลขนาดนี้
มันมันโกรธเคืองอะไรกันขนาดนั้นต้องทำทำพิมพ์หนึ่งขนาดนี้อะ

เพราะฉะนั้นคำว่ายื้อแย่งที่เขาอ้างนี่มันเป็นไปได้ไหมพี่?

แต่ว่าคือพิมเขาไม่ค่อยสบายอยู่แล้วไง
คือเขาก็จะมีอาการป่วยอะไรอยู่แล้วอะ
ก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรรักษามานานหลายปีแล้วค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าตอนที่คุยกันเขาแบบว่ามีแบบดื่มเบียร์หรืออะไรหรือเปล่า

ไม่มีไม่มีเขาเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน

ไม่มี บอกว่าพี่พิมเนี่ยอารมณ์รุนแรงเวลาที่ดื่มอันนี้จริงไหม ไม่หรอกน่าจะเป็นเมื่อเวลาที่เขามีอาการป่วยขึ้นมากกว่า

มีใครขัดขวางเรื่องงานในวงการทอยไหม
ไม่น่าจะใช่นะคะเรื่องนี้ไม่น่าเกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวก็ดูแลทุกอย่าง
อาหารการกินทุกอย่างเงินทองก็น่าจะดูแลด้วย
อืมเท่าที่รู้มาคือเป็นอย่างนั้นนะคะ
เนี่ยค่ะพอทั้งคุณแม่แล้วก็ เพื่อนคนสนิทของพิมเข้าไปเก็บของนะคะ
จังหวะเดินออกมาเนี่ยมีการอุ้มตุ๊กตากระต่ายสีชมพูหนึ่งตัว
แล้วก็กระเป๋าเก็บของขนาดเล็กสีชมพูหนึ่งใบออกมาด้วยนะคะ
ทีมข่าวรู้มาว่าตุ๊กตากระต่ายสีชมพูเนี่ย
เป็นตุ๊กตาตัวโปรดของพิม
คือพิมจะต้องนอนกอดเนี่ยตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะที่ที่เขาถืออยู่
เขาบอกว่าพิมรักตุ๊กตาตัวนี้มากต้องนอนกอดแล้วก็พกไปไหนมาไหนด้วยตลอด
เป็นชุดตัวโปรดของพรีมของพรีมเหมือนกัน
ซึ่งครอบครัวบอกว่าจะเอาชุดนี้ไปใส่ให้พิมในวันรดน้ำศพ
แล้วก็ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ

คุณแม่เดินออกจากบ้านมาเพื่อขึ้นรถ
ทีมข่าวก็เข้าไปพูดคุยกับคุณแม่นะคะว่า
ยังไงอยากจะพูดอะไรถึงคนที่ทำกับลูกแม่แบบนี้ไหม
แม่บอกว่าแม่ไม่ขอพูดอะไรมาก
ก็ขอให้เขาได้ชดใช้กรรมที่เขาต่อที่เขาก่อเอาไว้ก็แล้วกัน
ขอบคุณครับคุณแม่แม่ครับอยากจะบอกอะไรแก่ลูกสาว

บอกได้เขาก็ไม่ได้ยินค่ะ

เพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเนี่ย
อาศัยอยู่ที่บ้านใกล้กันเนี่ย
กับบ้านของพิมเนี่ยติดติดกันเลยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมาเนี่ยเจ็ดปีแล้ว

แม่ย้ายออกให้พิมอยู่กับแฟนนุ่ม
ซึ่งเขาบอกว่าก็เห็นแฟนนุ่มเนี่ยเข้าออก
แล้วก็มาอยู่บ้านหลังนี้มาปีนึงแล้วค่ะ
เขาบอกที่ผ่านมาได้ยินเสียงพิมกับแฟนนุ่ม
ทะเลาะกันรุนแรงเป็นประจำ

ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายขึ้นมึงขึ้นกูตลอด
และถ้าวันไหนที่ทั้งคู่ดื่มแอลกอฮอล
หรือว่ากินเบียร์กินเหล้าจนเมาเนี่ยนะคะ
โอ้โห ทะเลาะกันหนักแบบหนักเลย

ไม่เคยเห็นมาวิ่งไล่ตีหรือทำร้ายร่างกายกัน

ก็คือเคยได้ยินเสียงพวกแบบแก้วแตกจานแตก
เหมือนมีการคว่างปลาจานในบ้านมากกว่า
แต่ไม่มีเสียงกรีดร้องหรือว่าขอความช่วยเหลือนะคะ
ส่วนในคืนเกิดเหตุเขาบอกเขานอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงรถของพิมเข้ามาในบ้านประมาณสามทุ่ม
แล้วกลางดึกก็ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน

ก็คงจะทะเลาะกันอีกแล้ว จนกระทั่งตีหนึ่งสิบนาทีถึงรู้ว่า
ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ทะเลาะกันธรรมดาแต่มันถึงขั้นแทงกันตาย
เขาบอกเขาก็ตกใจเพราะว่ายังเด็กกันอยู่ทั้งคู่
พิมก็ยี่สิบห้าทอยก็เพิ่งจะอายุยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเอง
คิดเลยว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่มันก่อเหตุ
ถึงขั้นต้องมาฆ่าแกล้งกันแบบนี้
ก็ทะเลาะเหมือนวัยรุ่นทั่วไปผมเห็นนะนะ

ก็ไม่มีนะเป็นวัยรุ่นก็มึงมึงกูอะไรอย่างนี้ธรรมชาติฮะ

มีบ้างมีบ้างคือยังไงที่บอกว่ามีบ้าง
เสียงแก้วเสียงถ้วยจานอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น

อาจจะมีการเฟี่ยงอะไรอย่างนี้นะ
ผมมองว่าไม่น่าจะเกิดความรุนแรงขนาดนี้

ด่ากันรุนแรงก่อนที่จะแทงกันตายพี่เห็นได้ยินเสียงอะไรไหม เอ่อ ได้ยิน

ก็คือเถียงกันทะเลาะกันเฉย

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นไล่ตีทำร้ายกัน
แต่แม่ค้าขายลูกชิ้นปิ้งบอกไม่จริง

ค่ะได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันแกก็เลยเดินไปดู
ทอยทอยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือบอกว่าเขาจะฆ่าผม
เขาจะฆ่าผมแล้วก็พยายามปีนออกจากระเบียงบ้านชั้นสอง
ยังบ้านฝั่งซ้ายมือเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วป้าบอกว่า เท่าที่เห็นมาเนี่ย
คือเหมือนฝ่ายหญิงจะใช้มีดมาแทงถอยถอยก็เลยปีนหนีออกจากบ้าน
แล้วป้าบอกป้าเคยเห็นฝ่ายหญิงถือมีดวิ่งไล่แทงถอยที่ซอยหน้าบ้านด้วยนะ
เขาหนีหนีตายไปบอกเขาจะฆ่าผมว่าอย่างงี้แล้วเขามา
มันก็ไปเคาะประตูไปเคาะประตูบ้านริมสุดอะนะให้เข้าไปในห้อง
ก็แค่นี้แหละ เขาบอกมันจะฆ่าผมว่าอย่างนี้ช่วยผมหน่อยแค่นั้นแหละเขาพูด แล้วผู้หญิงคนนั้นตอนนั้นคือที่เขาเล่ามาคือมันเห็นเป็นยังไงผู้หญิงคนนั้น ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
อันนี้ในมุมที่คุณป้าเขาบอกนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ค่ะ
ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ควรจะมีใคร
มาเสียชีวิตด้วยเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

กลายเป็นว่าน้องพิมเธอต้องเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
คุณแม่ของน้องพิม วันนี้ไปรับศพลูกสาวนะครับ
ก็ไปรับที่นิติเวศนะฮะ
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ไปกับพี่สาวของน้องพิมนะครับ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
คือพอคุณแม่ไปเห็นศพของลูกสาวจริงเนี่ย

จากนั้นคุณแม่ก็เป็นลมล้มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะต้องพาไปนั่ง

ของรับทราบ

คือตามรายงานจากผลการชนะสูตรศพของน้องพิมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่ามีบาดแผลตามร่างกายเนี่ยอยู่ตรงจุดที่เป็นหน้าอกบริเวณหน้าอกเนี่ยยี่สิบกว่าแผล
เป็นลักษณะการถูกแทง โดยมีบาดแผลที่ถูกแทงลึกทะลุถึงปอดเนี่ยสองแผลนะฮะ
แล้วยังมีอีกหนึ่งแผลนะครับที่ถูกแทงเข้าไปที่บริเวณลำคอ แพทย์ลงความเห็นว่าการเสียชีวิตเนี่ยเนื่องจาก
อวัยวะช่วงอกบาดเจ็บอย่างรุนแรงเนื่องจากการถูกแทงนี่นะฮะนี่คือผลการ ชนะสูตรศพ ของน้องพิมนะครับ
นางสาวชัดสลันสุวรรณกิจ วัยยี่สิบห้าปี มีบาดแผลที่ถูกแทงลึกทะลุถึงปอดเนี่ยสองแผลด้วยกัน
แผลหนึ่งอยู่ที่ลำคอ ที่เหลืออีกยี่สิบกว่าแผลเนี่ยอยู่ที่บริเวณหน้าอก
มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นเพราะว่า แฟนนุ่มก็คือทอยทอยเขาบอกว่า
แฟนสาวถือมีดมาผมก็ไปแย่งมีดจากนั้นผมก็เหมือนกับสติหลุดไม่รู้ตัวแล้ว
รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือแฟนถูกแทงไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วนี่นะครับ
รับศพเสร็จญาติญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบึงทองหลางนะครับท่านผู้ชมครับ
วัดบึงทองหลางนะฮะย่านลาดพร้าวในกรุงเทพ ศาลาสิบสี่นะครับ
นี่คือที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องพิมนะครับ วันนี้มีพิธีสวดพระอภิธรรมศพ
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ คือช่วงนี้ทางวัดที่กรุงเทพก็จะสวดศพเร็วหน่อยนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวก็นิมนต์พระ มารดน้ำศพแล้วก็มาสวดพระอภิธรรมศพนะครับ
หลังจากที่มีการชนะสูตรพลิกศพเรียบร้อยรับศพมาแล้วนะครับ
นี่ฮะครอบครัวญาติพี่น้อง คุณแม่ พี่สาวนะครับ
ทางญาติญาติก็มาเคาะโลงนะครับ
นำอาหารมาให้ ค่ะ นี่ฮะ ข้าวแล้วก็น้ำนะครับ วัดบึงทองหลางนะครับ
คือมีเพื่อนของน้องมาด้วยนะฮะ ทุกคนก็มาจุดทูบไหว้นะครับ
แต่ละคนก็ร้องไห้กันนะครับ คือทางญาติญาติเนี่ยทางครอบครัว จะสวดพระอภิธรรมศพ
คืนด้วยกันนะครับสำหรับศพของน้องพิมนะครับ
หลังจากนั้นจะทำพิธีชาปนกิจศพ วันอาทิตย์ที่แปดสิงหาคมนี้
เวลาสิบห้านาฬิกานะครับ คือคุณแม่เนี่ย บอกว่าเสียใจมาก
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะไม่คิดว่าลูกสาวต้องมาเจอเรื่องสลด
ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ นี่ฮะ นี่คือที่วัดนะครับที่วัดบึงทองหลางนะครับ
เราได้คุยกับแม่ของทอยด้วยนะคะเป็นการคุยกันทางโทรศัพท์ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชนบุรีเนี่ยโทรไปครับแม่บอกว่าคือแม่อยู่ชนบุรี
แล้วถอยไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วแหละแต่ก็โทรมาคุยกับแม่เป็นประจำ
วันเกิดเหตุทอยโทรหาแม่นะคะโทรมาร้องไห้แล้วก็บอกว่าเขาทำร้ายพิมจนเสียชีวิต
เพราะโดนไล่ออกจากบ้านแล้วก็ถูกด่าทอต่างๆนานาแม่บอกแม่ได้ยินโทรศัพท์สายนี้ของลูก
แม่ช็อกมากแต่ว่าแม่ก็พยายามบอกลูกชายว่าให้ใจเย็น
แม่ก็บอกนะคะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยทอยก็ดูรักพิมมาก
โทรมาหาแม่เพื่อถามสูตรทำอาหารเพื่อจะทำให้พิมกินด้วย

ก็แม่ของทอยบอกว่าพรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพนะ
ใช่ค่ะก็จะมาเยี่ยมถอยแล้วก็ติดตามเรื่องของคดีด้วย
ครับท่านผู้ชมครับที่สนคณะยาวเนี่ยวันนี้มีกลุ่มเพื่อนๆของทอยทอยเข้ามาเยี่ยมกันนะฮะ

มารอเยี่ยมกันนะครับแล้วก็ได้เจอกันเมื่อช่วงเย็นที่ไปคุยที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหานะฮะ
มีผู้ที่ชักชวนทอยเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยนะที่เราได้เจอนะครับ
ชื่อทอฝันอายุสามสิบห้าปีนะฮะ
คุณทอฝันเนี่ยบอกว่าเป็นคนแนะนำนะ มีคนแนะนำให้รู้จักกับทอย

เพื่อให้มาแสดงละคร ซึ่งตอนนั้นก็เห็นว่าเออก็ดูเหมาะสมหน่วยก้านดีเหมาะจะเป็นพระเอกได้
ที่ผ่านมาก็มีนิสัยดีไม่ได้ก้าวร้าวรุนแรงอะไร เห็นว่าเป็นคนร่าเริงนะ
ร่าเริงอยู่ตลอดเวลาด้วยซ้ำ หลังเกิดเหตุตกใจมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะความจริงเนี่ยยอมรับว่าก็คาดหวังกับตัวของถอยมากเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ
แล้วก็เส้นทางในวงการบันเทิง ส่วนเรื่องผู้ตายเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทอยเนี่ยมีแฟน
เขายังตกใจอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอันนี้อันนี้ที่น้องพูดนะคะ
น้องก็บอกว่าไม่ต้องตั้งใจมันเป็นอารมณ์ของเขาอะไรอย่างนี้
เราก็ นะคะคือ คือเหตุการณ์น้องก็ไม่ได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นอะ
เห็นน้องมีบาดเจ็บที่ที่นิ้วที่มือด้วยไม่รู้ว่าทะเลาะกันมา
ทำให้บาดเจ็บที่ข้อมือหรือเปล่า
ก็เศร้าค่ะเป็นกังวลมากแล้วก็เครียดมากค่ะ คือ
เป็นเด็กทอยเป็นเด็กที่แบบทอฝันแบบ อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบคาดหวังไว้สูงว่าจะเป็นอนาคตให้กับค่ายได้ให้กับ
ถ้าเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไงก็ดังแน่นอนนะคะ
ทอฝันในฐานะเป็นหนึ่งในคณะผู้จัดด้วย
แบบคือขนาดเสนอเด็กแคตติ้งคนอื่นทอฝันไม่เอาเลย
ของน้องพิมนะคะผู้เสียชีวิตนะคะก็ไปย้อนดู
โพสต์ล่าสุดของน้องพิมเนี่ยโพสต์เอาไว้สามสิงหาคม
เป็นการแชร์ข่าวของไว้นวัดพุ่มโพงามนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม แปดโมงเช้าค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพิมพ์ทอยหรือเปล่านะคะแล้วก็เป็นรูปหัวใจ
กรกฎาคมบ่ายโมงก็โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพนะคะ
ถ้าย้อนไปดูแปดกรกฎาคมค่ะน้องพิมเนี่ยโพสต์ยาวเหยียดเลยนะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพเอกสารยืนยันเรื่องอาการป่วยโรคซึมเศร้าแล้วก็บาดแผลตามร่างกายต่างๆด้วยนะคะ
เธอก็เล่าถึงที่มาที่ไปว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นซึมเศร้าแล้วก็ไบโพล่ามาเป็นเวลาสองปีกว่าแล้ว
จากการถูกทำร้ายจากคนที่รักทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน
อย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้แล้วว่าน้องเคยแต่งงานแล้วก็หย่าไปนะคะ
แล้วก็เหมือนมีปัญหากับสามีเก่านี่แหละค่ะ
เธอก็พูดในแง่ของมุมที่เป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะคะว่าก็ไม่มีใครอยากจะเป็นโรคนี้หรอก
บอกว่าโรคนี้ทำให้เธอต้องฆ่าตัวตายมาเป็นสิบสิบครั้งแล้วแต่เธอก็พยายามจะสู้
พยายามที่จะหายมาตลอดเธอบอกว่าคนที่ป่วยเป็นซึมเศร้าไม่มีใครอยากป่วย
ไม่มีใครอยากมานั่งกอดเข่าร้องไห้คนเดียวทุกคืนหรือไปทำร้ายใครโดยไม่ได้ตั้งใจ
เธอบอกว่าอยากที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจคนที่ป่วยประเภทนี้จริงมันไม่ใช่เรื่องของเหตุผลว่าไม่รักตัวเอง
รักพ่อรักแม่รักคนรอบข้างแต่มันคืออาการของเซลล์สมองที่ไม่ปกติกระบวนการคิดมันจะไม่เหมือนคนทั่วไป
อยากให้เคสเธอเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจว่ายาที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือ
ในเชิงตัดพ้อนะคะถึงอาการป่วยของเธอแล้วก็หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจ ย้อนกลับไปอีกเจ็ดกรกฎาคม
ก็เป็นการโพสต์แบบเชิงตัดเพาะไปเรื่อยนะคะ
ลงภาพคู่กับแฟนเก่านะคะแล้วก็เขียนว่าจะโพสต์เป็นครั้งสุดท้ายกับผู้ชายคนนี้
กันด้วยเธอเป็นคนทำร้ายร่างกายเขาก่อนแต่ฝ่ายชายก็ทำเธอกลับด้วยเหมือนกัน
อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เล่าว่าเคยพยายามฆ่าตัวตายไปสองรอบแล้ว
แล้วก็อัปเดตเรื่องว่ามีการดำเนินการฟ้องหย่ากับอดีตสามีอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้ายังจำกันได้จริงแล้วเนี่ยเมื่อช่วงต้นปี ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
เคยเป็นข่าวแล้วครั้งหนึ่งด้วยสำหรับพิมคือพิมขับเบนท์ไปชนท้ายรถกู้ภัย
จนทำให้อาสากู้ภัยเจ็บสองคนนะคะตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยนะคะ
ช่วงเดือนกุมภาครับคือเธอก็เหมือนกับโพสต์ในแง่ของว่า
เธอเป็นคนป่วยเธอก็ไม่ได้อยากป่วยขอโทษสำหรับอาการป่วยแต่
ก็อยากให้เข้าใจ ครับ ส่วนทอยทอยธนพัฒน์แฟนหนุ่มของเธอเนี่ย
ที่ตอนนี้เป็นผู้ต้องหา ฆ่าเธอจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทอยนี่ก็เป็นนักแสดงนะเป็นดาราหนุ่มวัยรุ่นในวงการบันเทิงก็ถือว่ายังมีเส้นทางที่สวยงามรออยู่ข้างหน้านะ
ถ้าไม่เกิดคดีนี้เกิดขึ้นซะก่อนนะครับ ทอยทอยเนี่ยชื่อจริงคือธนพัฒน์ชื่อเล่นเนี่ยเดิมเขาชื่อทอยนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อทอยแต่ว่าพอเข้าวงการก็เหมือนกับสมัยนิยมด้วยหรือยังไรเขาก็เลยเป็นทอยทอย
บางทีมันก็เป็นมีเป็นเทรนด์เหมือนกันนะแบบชื่อสองพยางอะไรอย่างนี้
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นคนจังหวัดชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เข้าสู่วงการความจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่ห้าปีก่อนเนี่ยดังจากการเป็นดีเจในแอปพลิเคชันมาก่อนนะ
ทอล์กทอล์กนะฮะเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการไปแสดงซีรีส์วาย ลักษณะก็คือแบบชายรักชายอย่างเงี้ยใช่ไหม

แล้วก็ไปเล่นหนังด้วยนะฮะหอแต๋วแตกของพี่พศอานนท์นะครับ
มีซีรีส์มาอีกนะอย่าง
เรื่องรักไม่จำกัดนิยามของผู้จัดคือชายแฮ็กซ์
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยทอยทอยเพิ่งแถลงข่าว บอกว่าจะได้เป็นพระเอกซีรีส์วายเรื่องใหม่เรื่องเดือนอิงดอยนะ
นะฮะเพิ่งแถลงข่าวไปเดือนที่แล้วนี่เอง
แล้วมีเสือด้วยเสือลูกชายของร็อกเกอร์ชื่อดังคุณเสกโลโซ
กับคุณการวิพากรนะฮะมีดาราเซ็กซี่อย่างเอมมี่แม็กซิมเป็นผู้จัดนะละครเรื่องนี้
ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเซ็นสัญญาว่าจะให้คุณเอมมี่เป็นผู้จัดการ

แล้วเขาก็จะโพสต์รูปโปรไฟล์ของเขานะหรือว่ารูปของเขาต่างนะฮะซึ่งถ้าไปดูเนี่ย
จะไม่มีรูปคู่กับหญิงสาวหรือว่าแฟนสาวเลยนะฮะอันนี้อาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าใน
แง่มุมของละครที่เขารับจะเป็นลักษณะของซีรีส์วาย ผู้ชายรักผู้ชายเพศเดียวกัน
เพื่อนด้วยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่มีรูปแฟนสาวมาด้วยนะ
หรืออาจจะไม่อยากให้แฟนขกแฟนคลับ เรื่องของคู่จ้งคู่จิ้นในสายของละคร
ที่เขาเล่นอยู่เนี่ยก็เลยไม่มีรูปกับแฟนสาวหรือว่าแม้กับน้องพิมที่เป็นแฟนปัจจุบัน
ก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยไม่มีรูปตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับ
ทีนี้เรายังได้คุยกับเพื่อนสนิทของทอยนะเป็นเพื่อนรุ่นพี่
นายพิเชษสหัสบิลกาซิเมนหรือว่าแอร์นะคะก็บอกว่าพอเกิดเหตุเนี่ย
ทอยโทรหาเขาเป็นคนคนแรกเลยเขาบอกว่าเสียงที่โทรมาเนี่ยทั้งร้องไห้ตกใจแล้วก็หวาดกลัว
แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์ทะเลาะกันจนทำให้พิมบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วถอยก็พูดออกมาคำนึงว่าไม่อยากอยู่แล้วอยากฆ่าตัวตายเขาก็เลยเตือนสติน้อง
เขาบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์ของทอยกับพิมเนี่ยก็รู้มาว่าเพิ่งคบหากันจริงคือคุยกันมาพักนึงแล้วแหละ
แต่เพิ่งตัดสินใจคบกันเนี่ยช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเพราะรู้สึกว่าเคมีตรงกัน
อยเองก็รู้อยู่แล้วว่าฝ่ายหญิงป่วยเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งเขาบอกว่าเขาก็อยากจะดูแลฝ่ายหญิง
รับปากกับทางแม่ของพิมเอาไว้แล้วด้วยว่าอยากจะดูแล
ตัวของรุ่นพี่คนนี้ก็ได้เจอกับพิมเมื่อไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุนะคะก็ได้คุยกัน
เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ดูว่าฝ่ายหญิงผิดปกติหรืออะไรยังไงนะก็ดูเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็พูดเก่ง
จนกระทั่งทอยมาบอกกับเขาว่าจะย้ายออกจากคอนโด ก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าทอยเองก็มีเรื่องเครียดที่ทำให้รู้สึกน้อยใจเกี่ยวกับงานแสดงมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็เหมือนกับอารมณ์ก็ยังไม่ค่อยปกติเหมือนกันสำหรับทอยเองที่มีเรื่องเครียดเขาก็คอยให้คำปรึกษาคอยเตือนสติอยู่ตลอดเวลา
วันนี้เนี่ยที่มาเยี่ยมทอยเพราะอยากจะให้กำลังใจเพื่อที่จะให้ทอยพูดความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนก็อันนี้ผมไม่ไม่เล่าละเอียดมากมายนะแค่รู้ว่า ก็ผมเป็นคนแรกที่เขาโทรมาแล้วร้องไห้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
คือตอนนั้นผมรู้แล้วว่าเขา เขาร้องไห้ก็คือน้ำเสียงเขาก็สั่นแล้วก็ร้องไห้ อะไรแบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาไปคบกันตอนไหน จนมารู้อีกทีคือเขาบอกว่าจะมาย้ายออกไปอยู่กับคนนั้นแต่ว่าเรารู้ใช่ไหมว่าเขา เขาเป็น แบบโรคซึมเศร้าใช่ไหมอย่างที่บอกมา
ทอยบอกว่ารู้ ผมบอกแล้วรู้ใช่ไหมครับว่าลมแปรปรวนทอยก็บอกว่าก็รู้ นี่ก็บอกอะถ้าอย่างนั้น จะอยู่ด้วยกันได้ไหม จะมีปัญหาไหม
ก็ถือว่าเป็นคดีโหดเยี่ยมสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะครับ